ส่วนความคืบหน้านะคะคดีที่มีการยิงคนขับรถยนต์วีออสนะคะ
ที่บริเวณแยกคลองเตยเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะคะ
คนร้ายเนี่ยตอนนี้จับได้แล้วนะคะสามารถควบคุมตัวได้แล้ว
แล้วก็ทำตัวไปนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุเลย

ผู้ต้องหารับสารภาพค่ะทำไปเพราะว่าความโมโหหึงหวง
ด้านตำรวจก็เตรียมนำตัวไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังพรุ่งนี้ค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลควบคุมตัวนายภูริชการวงดีและนายพานุพงศ์จุลาทิพย์
สองผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนายสุวิทย์นันนทีอนันนทีชัยได้รับบาดเจ็บสาหัส
บริเวณถนนพระรามสี่ขาเข้ามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ที่บริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในการนำชี้นะคะตั้งแต่จุดขับรถตามรถยนต์ของผู้เสียหาย
กระทั่งจอดรถจักรยานยนต์และยิงใส่รถของผู้เสียหาย
นายภูริชการยังคงยืนยันว่าปมก่อเหตุมาจากความหึงหวงและเสียทรัพย์ค่ะ
บันดาลโทสะก่อเหตุ โดยเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
หลังกลับมาจากต่างประเทศพบว่าพันรยาคบหากับผู้ชายคนหนึ่ง
โกงทรัพย์สินไปมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
ทั้งนี้ปฏิเสธวางแผนก่อเหตุล่วงหน้าเพราะว่าในวันเกิดเหตุค่ะ
ไปพบเจอที่ตลาดโดยบังเอิญจึงเกิดบันดาลโทสะ
กลับไปนำปืนมายิงใส่รถโดยไม่ได้จงใจจะยิงใส่ใครนะคะ
ส่วนนายพานุพงศ์ซึ่งเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์
อ้างว่านายภูริชการไหว้วานให้ขี่รถจักรยานยนต์
พาไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวแต่ไม่คิดว่านายภูริชการ
จะลงมือยิงนายสุวิทย์ค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลกล่าวนะคะว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
แต่ยังมีคำให้การบางจุดที่น่าจะมีการปกปิดนะคะ
เช่นจุดที่นำรถจักรยานยนต์และปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้ง
ซึ่งตำรวจจะเร่งติดตามของกลางทั้งหมดมาให้ได้ค่ะ
นอกจากนี้วันพรุ่งนี้ตำรวจนครบาลท่าเรือจะนำตัว
ผู้ต้องหาทั้งสองคนไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้
เพื่อฝากขังตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ